สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ว
วันนี้ขอรับบทเป็นแม่ค้าขายเสื้อกันหนาวเมือง
อากาศมันเย็นแล้วบางพื้นที่เข้าสู่เกณฑ์หนาว
พูดถึงเรื่องของความหนาวนะคุณผู้ชมช่วงนี้ค่ะจะเห็นว่าความหนาวเย็นยังคงอยู่กับเราต่อเนื่องตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
อยู่พื้นที่เดิมๆนะคะตรงนี้ค่ะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนจุดที่เป็นสีเขียวๆเหล่านี้นะคะเย็นถึงหนาว
อย่าลืมนะใส่เสื้อกันหนาวทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะที่เขาเข้ามาตั้งแต่ช่วงก่อนสุดสัปดาห์เล็กน้อยของสัปดาห์ที่แล้วยังคงอยู่กับเราอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่านอกจากนี้ค่ะสิ่งที่เข้ามาเพิ่มและทำให้ฝนเขาไม่ได้จากไปก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ลมตะวันออกเฉียงเหนือนี่เข้ามานะคะก็จะทำให้ประเทศไทยจุดอื่นที่ไม่ใช่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบนเนี่ยมีฝนได้ค่ะ
ฝนตอนบนเห็นไหมคะ ฝนแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะฟ้าโปร่งโล่งสบายมากแต่ให้สังเกตจุดนี้ค่ะภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาส
ฝนเริ่มก่อตัวในทะเลอ่าวไทยตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากนั้นค่ะเกิดเป็นฝนในพื้นที่ได้ตลอดทั้งวันตรงนี้นะคะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะต้องระมัดระวังด้วยฝนเกิดขึ้นคลื่นก็สูงเช่นเดียวกันตายตายค่ะอ่าวไทยคลื่นสูงมากนะคะจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สองถึงสาม เมตรเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งจะแตกต่างจากตรงนี้นะคะฝั่งอันดามันคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าอ่าวไทยเลยเพราะฉะนั้นแล้ว